คุณผู้ชมคะมีผู้ชายคนนึงค่ะบอกว่าทนไม่ไหวจริง
แฟนสาวถูกลวนลามนะคะโมโหมากเอาไม้หน้าสามไปฟาดใส่ผู้ที่ก่อ

มาดิ มาจับเมียกู กูกูเปล่า เอาไว้มึงอะ มาเลย
คือคนแถวนั้นเขาใช้มือถือถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ผู้ชายใส่เสื้อสีน้ำเงินถือไม้หน้าสามตะโกนด่ากับอีกฝ่ายในร้านขายของชำ
ทำนองว่าไปลวนลามแฟนสาวของเขาอะนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ
หน้าบ้านหลังนึงนะคะในอำเภอบางเสาทงจังหวัดสมุทรปราการ
หลังเกิดเหตุตำรวจสภบางเสาธงมาระงับเหตุค่ะ นายเอกรัฐศรีเพ็งจันทร์อายุ สี่สิบหก ปี เป็นเจ้าของร้านขายของชำได้รับบาด
มาเติมน้ำมันแล้วไม่ลงจากรถนั่งคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่จังหวะที่นายเอกรัฐก้มลงไปเติมน้ำมันให้ปรากฏว่าแขนไปโดนขาของผู้หญิงคนนี้
ผู้หญิงคนนี้เลยตะโกนโวยวายกล่าวหาว่าไปลวนลาม
ตกค่ำแฟนนุ่มของผู้หญิงคนนี้มาเลยมากับเพื่อนด้วย
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ตามในคลิปค่ะ มีเขามาเติมน้ำมันผมไปเติมน้ำมันให้ ครับ ลงไปมือหนึ่งซื้อกลวย มือหนึ่งซื้อขวด ครับ เขาเติมแล้วเขาหาผมไป รับล้วง ล้วงว่าค่าเขา
เราก็เลยส่งคุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปเจอกับผู้เสียหายนะคะ
คุณพันนพัฒน์อายุ
บอกว่าเก้าโมงเช้าเมื่อวานกำลังไปส่งของ
น้ำมันจะหมดแวะเติมน้ำมันที่ร้านชำของนายเอกรัฐ
คือรถของเธอเนี่ยจะต้องเติมน้ำมันที่ด้านหน้า
โดยที่ไม่ต้องลงจากรถก็ได้
ระหว่างเติมน้ำมันนายเอกรัฐชวนคุยตลอด
ทำงานอะไรไปทำงานกี่โมง
แล้วมือไปแตะที่เป้ากางเกงเลย

อันนี้คือจุดที่เติมน้ำมันรถจักรยานยนต์ของเธอ
แต่เธอก็ยอมรับว่าเธอนั่งอยู่บนรถจริง
แต่เธอบอกว่ามันไม่ใช่แค่แขนคนเติมน้ำมันมาโดนขาเธอ
คือเอามือมาจับเป้ากางเกงเธอเลย คือมันไม่ใช่ไงอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยคุยกับเขา มันคือการจับแล้วมันก็คือการใช้แบบเหมือนมาลูบอะไรอย่างเงี้ยใช้นิ้วอะไรอย่างเงี้ย เออตรงเลยค่ะใช่ค่ะเพราะว่าพีซีหนูจะนั่งคล่อมใช่ไหมคะใช่ค่ะหนูตกใจค่ะพี่หนูร้องไห้ออกมาเลยนะ คือ
ผู้เสียหายก็ไปเล่าให้แม่ฟังเล่าให้แฟนหนุ่มฟังแล้วก็แจ้งตำรวจนะคะ
พอตำรวจไปถามนายเอกรัฐนายเอกรัฐปฏิเสธทุกหลักทุกอย่างเลย
มันหยวนหยวนกันไปก็ได้แต่เธอบอกมันไม่หยวนมันหยวนไม่ได้
ตำรวจเลยเรียกนายเอกรัฐไปไกล่เกลี่ยกับเธอที่โรงพักนายเอกรัฐไม่ไปไกล่เกลี่ยด้วยค่ะ
แฟนนุ่มกับเพื่อนสนิทเลยพากันขี่รถจักรยานยนต์ไปที่ร้านของนายเอกรัฐ
ระหว่างที่ไปเรียกหน้าบ้านนายเอกรัฐตะโกนด่าถ้อยคำหยาบคายปลาขวดใส่ก่อนนะคะ
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ตามในคลิป
ส่วนแฟนนุ่มของเธอที่เป็นผู้ก่อเหตุก็ยอมรับว่าเอาไม้ตีหัวในเอกรัฐจริง
โมโหเพราะนายเอกรัฐด่าทอบุพการี
ทีนี้ค่ะเขาบอกว่าเลยกลายเป็นว่าทางฝั่งเขาเองที่แฟนสาวของเขาเป็นผู้เสียหายถูกลวนลามเนี่ย
จะต้องมาหวาดกลัวเพราะว่าญาติของนายเอกรัฐคมคู่สารพัดตั้งค่าหัวในเฟซบุ๊ก
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงแฟนนุ่มของผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายนะคะแล้ว
ก็เป็นผู้ก่อเหตุที่เอาไม้ไปฟาดใส่หัวเขาอะค่ะ แจ้งความไปแล้วเรื่องมันเงียบไปครับ ก็เข้าไปคุย
นายเอกรัฐยืนยันไม่ได้ตั้งใจตำรวจบอกว่าตอนนี้ก็เลยมีผู้เสียหายสองฝ่าย
เพราะฝ่ายหญิงยืนยันว่าเธอโดนลวนลามเธอเสียหาย
นายเอกรัฐก็บอกว่าผมก็เสียหายผมโดนทำร้ายร่างกายบาดเจ็บนะคะ อ่าท่านผู้ชมครับ